นี่ก็แทงกันตายเหมือนกันนะฮะแถวใต้ทางด่วนถนนพระรามหกในกรุงเทพนะครับ
ก็สืบเนื่องจากไปเหยียบเท้ากัน เหยียบเท้ากันแล้วก็เคลียร์กันไม่จบ ฮะ
เคลียร์กันไม่ลงตัว อ่า ยุคก่อนมีนะเหยียบเท้าในผับอะ
อันนี้เหยียบเท้าที่ไหนคะ ก็เหยียบแถวไหนก็ไม่รู้
เคลียร์กันไม่ลงตัวแล้วมาเจอกันอีกทีนึงเมื่อคืนนี้
เออแทงกันตาย ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่จะเห็นมุมด้านหน้านะฮะ
อาจจะไม่เห็นไม่ชัดทั้งหมดแต่ว่าเนี่ยฮะชุลมุนวุ่นวาย
คนแทงชื่อไนม่อนอะเสื้อขาวน่ะ อ๋อโดนต่อยไปก่อนใช่ไหมนะ

คนตายนี่ที่พยายามบุกเข้าไปสุดท้ายนี่โดนไล่เข้ามาแล้วไปถูกแทงตาย

แต่ตอนแรกจะมีเสียงอะไรนะเก๋าเหรอ

ผู้ตายนะฮะนายสุวรรณพิมพสมอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ

เป็นใต้ทางด่วนถนนพระรามหกนะครับ
สี่แยกจรัสเมืองตัดรองเมืองเขตปฐุมวัน
มีอีกคลิปหนึ่งนะฮะจะเห็นว่าในม่อน

เนี่ยเหมือนเหมือนวิ่งหนีอะจะวิ่งหนี

ตอนนี้เขายังไม่ถูกแทงตายกันเขายังวิ่งไล่กันอยู่นะฮะ
แล้วมีในกล้องนะเดี๋ยวดูในกล้องนะฮะ
ในกล้องนี่คือ คนก่อเหตุในม่อนนี่เป็นเพื่อนในกล้อง

่อนนี่เป็นเพื่อนกล้องแต่ม่อนเนี่ยมีเรื่องกับผู้ตาย

ในกล้องสีบัวใสชาวสปปลาวเหมือนกัน
เขาวิ่งตามมาช่วยม่อน นั่นนั่นนั่นกล้องมาแล้ว
นี่แล้วจังหวะตรงนี้
แต่คนก็พยายามดึงล้างห้ามกล้องแล้วนะ
คือตอนที่กล้องวิ่งมาเนี่ยเพื่อจะมาช่วยม่อนเนี่ย
มันมีตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมฮะมีส้มตำมีอะไรด้วยเนี่ย

คือจะมีโต๊ะของวัยรุ่นอยู่โต๊ะหนึ่ง

เขารู้จักกับม่อนพอดีเหมือนกัน

คือจังหวะไล่กันมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
มีโต๊ะวัยรุ่นที่เขารู้จักกับ

นายสุวรรณผู้ตาย อ่า อ๋อ นี่กล้องกล้องเสื้อหลุดลุ้ยแล้วกล้อง
คือกล้องเนี่ยตอนนั้นก็เอามีดเนี่ยไปแทงสุวรรณ
แล้วสุวรรณก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตัวในกล้องเองก็บาดเจ็บเหมือนกันแล้วก็หลบหนีไป

คือเขาห้ามกันแทบตายนะดึงกันจนตัวโก่งเลยนะ
ดึงกล้องเอาไว้เพราะเห็นว่ากล้องพกมีดมา
คือสุวรรณเนี่ยมีเรื่องกับม่อนก่อนใช่ไหม อืม

ตรงร้านร้านแรกที่เป็นร้านส้มตำ

บังเอิญไปเจอกลุ่มที่รู้จักกับม่อน
ช่วยกันวิ่งไล่สุวรรณอีก

แต่กล้องก็คือมาแบบกล้องดูเป็นเดือดเป็นร้อนมากกว่าม่อนอีกนะ
นี่ไงมึงเก่ามากเหรอ
ม่อนพูดใช่ไหมหรือใครพูดไม่รู้ ไม่รู้เลย
ท่านลองบอกไม่เก๋าหรอกเราปลากระพงได้ไหม
อยากจะโดนแทงแทนนะคะพี่อุ๋ยพูดแบบนั้น
คือแหม่มันอยู่ในช่วงชุลมุนเนอะ

บาทจะมีปลานินพี่หมิวยังจะเล่นต่อเหรอคะมุกนี้
แต่มันใช่เรื่องไหมล่ะถึงขั้นแทงกันตาย
ท่านผู้ชมครับ คนก่อเหตุหลบหนีไปนะฮะ
นี่นะฮะคนที่หนีไปในกล้องนะ
คุณจ๋าแจ่มสี ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะฮะอยู่ใต้ทางด่วนถนนพระรามหกนะครับ
เขาก็จัดการทำความสะอาดความเสียหาย

เราก็เลยโทรไปหานะฮะคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ

เธอบอกว่าสาเหตุเรื่องของเรื่องเลย

มันเริ่มมาจากผู้ตายคือนายสุวรรณ
เขามีปัญหากับเพื่อนของกล้องก่อน เกี่ยวกับเรื่องการเหยียบเท้ากัน
นี่นะฮะ ซึ่งก็เคลียร์กันไปแล้วเคยเคลียร์ไปรอบนึง
แต่เหมือนมันแบบมันยังค้างคาใจอยู่ แล้วทีนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยมาเจอกัน
แถวร้านอาหารแถวร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตัวของสุวรรณเนี่ย
อันนี้เพื่อนผู้หญิงที่เขาสนิทกับกล้องเนี่ยเขาบอกนะ
ค่ะ เขาอ้างว่าสุวรรณผู้ตายเนี่ย
พอมาเจอกันปลาขวดไปโดนกล้องก่อน

แล้วกล้องก็เลยวิ่งไล่แทง
ซึ่งปกติเนี่ยกล้องเขากับสุวรรณเนี่ยเขาไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ
คือกล้องเนี่ยเขาแค่ตั้งใจมาช่วยเพื่อนที่ชื่อม่อน

อืมโดนหัวเหรอคะหรือโดนอะไร
ไม่รู้โดนอะไรเอาลองฟังเขาหน่อย
เพื่อนของมันจากที่นายสุวรรณทำร้าย เป็นมันจ อ๋อ
ภาพกับใครสารภาพกับตำรวจเลยนี่แหละ
แต่แหมเรื่องราวเนอะคือมัน
คือมันเคลียร์จบไปแล้วด้วยไงประเด็นน่ะ
แล้วยังไงอะมันใครเหยียบใครเนี่ยตกลงใครเหยียบเท้าใครก็ไม่รู้เลยเนี่ย
แต่มันต้องถึงขั้นแบบวิ่งไล่กันเอาเป็นเอาตายแล้วแทงกันตายเหรอ
ทุกผู้ชมครับที่วัดสะพานนะฮะแขวงพระขนงเขตคลองเตยกรุงเทพ
วันนี้ ญาติรับศพของนายสุวรรณพิมพสมอายุยี่สิบสี่ปี
ชาวสปลาวมาตั้งบำเพ็ญกุศล
จ๋าแจ่มสีได้คุยกับน้องสาวของผู้ตายนะครับ
บอกว่าปกติแล้วเธอก็ไม่รู้หรอกว่าพี่เธอเนี่ย
มีปัญหามีเรื่องกับใครยังไงบ้าง
เพราะพี่ไม่เคยเล่าให้ฟังไม่เคยระบายอะไรให้ฟังด้วย
เมื่อคืนนี้มาทราบเรื่องว่าพี่ชายถูกแทงตาย
ความจริงเพิ่งทราบเหตุเนี่ยตอนเก้าโมงเช้านะฮะ
ซึ่งเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับไม่ได้กับสิ่งที่มีคนมาทำกับพี่ของเธอ
แล้วพี่ของเธอเป็นเสาหลักของคนในครอบครัว
วันนี้ไม่มีไม่มีพี่ชายแล้วครอบครัวก็คงต้องดูแลกันเอง
ใจเขามันจะโหดเยี่ยมขนาดถึงแบบต้องฆ่าแกล้ง
สำหรับเราเองมันโหดเกินไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
เรารักพี่ชายคนนี้มากไหมคะ รัก
เพราะว่าตอนหนูมาไทยแรกเขาดีมากเลย
อะไรที่ไม่เคยกินเขาก็หามาให้

จับได้พร้อมของกลางก็คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
นี่ฮะ ตอนที่สอบถามเนี่ยเขาก็ยอมรับว่า
หลังจากก่อเหตุแล้วดูเสื้อดิเปื้อนเลือดเห็นไหม
กางเกงนี่รองเท้าเนี่ยคือตัวของในกล้องเนี่ยบอกว่า
กำลังวางแผนจะหนีกลับบ้านที่สปปลาวเลยนะ
โดยยอมรับว่าลงมือก่อเหตุแทงเขาตายจริง อ้างว่าถูกกลุ่มผู้ตายรุมทำร้ายก่อน
ด้วยการใช้เข็มขัดเนี่ยเป็นหัวเข็มขัดเนี่ยฟาดจนหัวแตก
แต่จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อว่าสาเหตุเริ่มต้น
ไม่ได้มาจากการเหยียบเท้ากันเท่านั้นหรอกนะ
มันมีเรื่องชู้สาวที่ผิดใจกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจะไล่ติดตามตัวคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
มาสอบสวนขยายผลเกี่ยวกับมูลเหตุต่างต่อไป
เนื่องจากคดีนี้มันมีคนตาย

จะมีคนแทงคนเดียวแต่ต้องดูด้วยว่า

จนเป็นชนวนที่ทำให้เขาเสียชีวิตหรือไม่อย่างไรนะครับ